ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันอีกสักรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
มีชายสูงอายุนะครับเขาบอกว่ามีพฤติการที่เป็นภัยต่อสังคม
สูงอายุแล้วแต่ชอบเดินลัวลามไปจับแขนผู้หญิง
ออกมาแล้วมาสำเร็จความไคร้ให้ดูเนี่ยสูงอายุแล้วนะนะครับ
คลิปนี้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับแอบถ่ายอยู่บนรถนะครับขณะชายสูงอายุ
ที่ไว้หนวดคราวเนี่ยนั่งพิงกำแพง
ช่วยตัวเองจนสำเร็จความไคร่

ซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
คนโพสต์เขียนเล่าเหตุการณ์ที่เกิดเกิดขึ้นแบบนี้บอกว่า
ขณะที่เธอไปรับลูกที่หน้าโรงเรียนนะ
ชายสูงอายุในคลิปเนี่ยเดินปรีเข้ามาเลยมาจับแขนเธอ
เธอก็เลยสะบัดสะบัดแล้วคราวนี้อุ้มลูกเดินข้ามถนนหนีมาขึ้นรถ
แต่ชายสูงอายุก็ยังเดินตามมาที่รถ
แล้วคราวนี้เนี่ยครับโอ้โหประชิดแบบนี้ไม่พอ
เอาอวัยวะเพศออกมานะฮะ
แล้วก็นั่งพิงกำแพงสำเร็จความไคร้ให้ดูว่างั้นเถอะ
เธอก็เลยไม่รู้ทำไมเอาถ่ายคลิปแล้วกัน
และเอามาโพสต์เตือนภัยให้ผู้ปกครองให้เด็กระมัดระวังกันนะครับ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปปรากฏว่าชายคนหนึ่งนะครับ
เข้ามาโพสต์คลิปแล้วเล่าเหตุการณ์แบบนี้
น่ากลัวนี่ฮะรอดูภาพไปนะครับ
คือชายคนนี้เล่าบอกว่าชายสูงอายุคนนี้เข้ามาลวนลามภรรยาของเขา
โดยชายสูงอายุเป็นคนคนเดียวกับที่ลงในคลิปนั่นแหละ
เดินเข้ามาในร้านแล้วเอื้อมมือมาจับตัวภรรยาเขานะ
เนี่ยเนี่ยจังหวะนี้นะ เนี่ยจับแล้วมับก็ให้
เขาเห็นพอดีจึงเดินเข้ามาห้ามแล้วทำท่าจะตบครับ
ตบคือจะไล่ทำท่าเฉยไม่ได้ตบจริงนะ
ชายคนสูงอายุคนนั้นก็เลยเดินหนีออกไป
พฤติการของชายสูงอายุคนนี้ถูกพูดถึงอย่างมาก
ชาวเน็ตบางคนเข้ามาให้เบาะแสเลยบอกว่า
ชายสูงอายุคนนี้เคยก่อเหตุกระทำอนาจารย์ที่หน้าร้านสะดวกซื้อมาแล้ว
ที่หน้าร้านขายยามาแล้วไม่ใช่ครั้งสองครั้งแต่เป็นสิบสิบครั้ง
แต่ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแล
แล้วมักจะเดินวนเวียนอยู่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์นี่แหละ

หน่วยงานราชการไหนฟังข่าวนี้แล้ว
เข้าข่ายกฎหมายของท่านที่จะเข้ามาดูแล
มาพาเขาไปดูแลรีบทำเถอะครับ
ก่อนที่เหตุการณ์ที่หนักกว่านี้จะเกิดขึ้นครับ